คุมพลอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ไปซื้อข้าวราดแกง
เสร็จแล้วก็คุยกับแม่ค้าขายข้าวราดแกงนั่นแหละครับ
ระหว่างกำลังคุยอยู่กับแม่ค้ามีผู้ชายอีกคนหนึ่งเดินมา
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้จนเขาเสียชีวิตนะฮะ คนก่อเหตุกระหน่ำแทงเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โฮ
เอามีดเล่มเดียวกันไปจี้รถให้ขับพาเขาหนีด้วย คุณผู้ชมครับ โอ้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณร้านรถเข็นขายข้าวแกงริมซอยสี่ถนนชายเขาครับ
ในพื้นที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้เลยนะครับ
ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมตำรวจสภ.สิงหานครลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
พบในเลาะพิทักษ์คุมพลอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
โดนแทงด้วยมีดปลายแหลมมีดยาวประมาณห้าสิบเซนติเมตร
ความยาวนี่เกือบเกือบสองไม้บรรทัดนะครับ ค่ะ
คมมีดเนี่ยแทงเข้าไปที่ลำตัวของในเลาะเนี่ยหลายแผล
ชาวบ้านรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ

ก็คือคนนี้ครับคนก่อเหตุนายร่อหีม
หลังก่อเหตุเสร็จแล้วใช้มีดเล่มเดียวกันนะครับ
ที่แทงในเลาะพิทักษ์คุมพลอดีตผู้ใหญ่บ้าน

เอามีดเล่มนั้นเนี่ยบังคับให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พาเขาหนีคุณดูมีดสิครับเนี่ยฮะ

ถามแม่ค้าขายข้าวแกงคนที่อยู่ในเหตุการณ์

เนี่ยอดีตผู้ใหญ่บ้านก็คือตัวของนายเลาะออกมาซื้อกับข้าวที่เธอขาย
เหมือนกับทุกเมื่อเชื่อวันที่เคยมา

เนี่ยในเลาะก็นั่งเล่นคุยกับเธอนานกว่าทุกวัน
ในจังหวะนั้นมีลูกค้ามาซื้อกับข้าวประมาณ สามถึงสี่ คนเป็นผู้หญิงทั้งหมดครับ
แล้วจู่ๆคนก่อเหตุครับนายร่อหีมเนี่ยเดินเข้ามาถามร้านข้างๆ
ซื้อมะพร้าวอ่อนหน่อย ยังไม่ทันได้ขายกันเลยครับ
นายร่อหีมเนี่ยเดินเข้ามาหาในเลาะคือพุ่งเป้าล็อกมาที่ในเลาะเลย
ซึ่งตอนนั้นในเลาะกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ แล้วใช้มีดที่เมื่อกี้เราเห็นนะฮะ
ยาวเฟ้ยนั่นน่ะกระหน่ำแทงเข้าไปที่ร่างของในเลาะ
แล้วหลังจากนั้นครับก็ใช้มีดเล่มเดียวกันไปจี้บังคับวินมอเตอร์ไซค
ให้พาเขาหลบหนีส่วนในเลาะนั้นไม่ทันได้ร้องขอไม่ทันได้ร้องห้าม
ทรุดลงกองกับพื้นเลือดท่วมตัวครับ
ต้องบังล๊อกขอความชื่นหรืองั้นไหม
บังล้อขอความช่วยเหลือไหม บางล้อไม่ไม่มีเสียงเลยเลยเอ็นดูจังไงถึงเพราะว่าไอ้คนที่แทงไอ้วิ่งขึ้นรถใช่ไหมถึงมาได้เข้าไปกอดแกเลยนะช่วยแกว่าให้แกนั่งไอ้ตรงกับแกยกมือนะ แม่ค้าเล่าให้ฟัง
แบบนี้นะครับเพราะว่าจังหวะนั้นเองเนี่ยเธอก็เห็นก็ตะโกนห้ามแล้ว
อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แทบไม่มีเสียงร้องขออะไรเลย

โดนกระหน่ำแทงแบบนี้ส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พานายร่อหีมหนีไปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่อยากจะยุ่งด้วยเลยครับ
แต่เขาโดนมีดจี้บังคับ เขาไม่อยากไปนะ
แต่ฝั่งคนก่อเหตุเงื้อมีดขึ้นมาจะฟันเขา
เขาเลยจำเป็นต้องสตาร์ทรถออกไปครับแล้วระหว่างทาง
ตัวคนก่อเหตุไม่ได้ปริปากพูดอะไรเลยบอกแค่ว่าไปส่งตรงนั้นนะกัน
จุดที่เขาไปส่งเนี่ยห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณครึ่งกิโลเมตรครับ
พอส่งเสร็จแล้วเขาก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาทันที
ตำรวจสพสิงหานครครับและชุดสืบตำรวจภูธรสงขลา
ลงพื้นที่ไปติดตามและจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้ที่บ้านพัก
ตรวจฉี่แล้วเป็นสีม่วงฮะมิ้นและคุณผู้ชมลองดูอาการเขานะ
ค่ะ สังเกตดูอาการดูแววตาดูสีหน้าดูท่าทางเขาว่าเป็นยังไง
เบื้องต้นตรวจฉี่เป็นสีม่วงพบสารเสพติดในร่างกาย
สอบถามพูดคุยกับเจ้าตัวครับนายร่อหีมนั้นให้การวกไปวนมา
จับใจความไม่ได้บุคลิกหลุกหลิกหลุกหลิกแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวหลบตาบ้างตากรอกไปกรอกมาบ้างอ้างว่า มันมีเหตุจากเรื่องของ
เงินมรดกอ้าง เรื่องเงินมรดก ยังไม่พออ้างเรื่องงานครับค่ะ อืม
เล่าว่าไปสมัครงานแล้วไม่มีที่ไหนรับ เพราะในเลาะพิทักษ์คุมพล
อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยส่งคนไปก่อกวนทำให้เขาไม่มีงานทำ
แล้วกวนเขาทุกวันจนเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แม้กระทั่งเวลาที่เขาไปละหมาดเนี่ยไปมัสยิดไปละหมาด
อ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ก็ยังโดนกวนเลย แล้วเจ้าตัวฮะ
อ้างว่าผมกับผู้ตายเป็นญาติกันก็เลยอยากจะเคลียร์เรื่องนี้

ญาติมันเป็นครับ เอาญาติกันเป็นใช่ไหมอืม เราเข็นมานานเลยไหม ครับผมไม่ได้ใจนะ
แต่ว่าการที่ว่าประจำเรือนครับ ไม่ได้ทุกวัน อืม
เวลานอนก็ไม่ได้ เวลาทำงานศาสนาในมายังก็มี
แต่เด็กตัวนั้นนี่ไปยืนทำบาลีมั่งบาบินมั่งไปทำลุกลิกลุกลิก ซึ่งผมต้องการความเคารพ
หลังจากนั้นครับพี่กั้งพัชรวรินทร์นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของ
ในเลาะพิทักษ์คุมพลนะฮะอดีตผู้ใหญ่บ้านญาติญาติและครอบครัว
ก็นำร่างของผู้ตายมาประกอบพิธีทางศาสนา
ได้คุยกับหลานสาวของผู้ตายครับเธอบอกว่า
ผู้ตายกับคนก่อเหตุไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ไม่ได้เป็นญาติกันแต่อย่างใด
ตอนนี้ญาติญาติทุกคนเสียใจและตกใจ

เนื่องจากว่าผู้ตายเนี่ยเป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่

ส่วนคนก่อเหตุนั้นที่เขาทำแบบนี้
คาดว่าเป็นเพราะฤทธิ์หลอนจากยาเสพติดฮะ
อยากให้ตำรวจปราบปรามปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง
กลัวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกครับ
ไม่คิดว่าเขาจะทำผู้ที่มีอายุ
แล้วก็ไม่มีทางสู้แบบนี้ค่ะ
คิดว่าเขาต้องทำร้ายวัยรุ่นอะไรแบบนั้นมากกว่า
ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นกับครอบครัวไหนอีกแล้วค่ะ

เป็นกังวลไหมคะถ้าเกิดว่าเขาพ้นโทษมาวันใดวันหนึ่ง
มากค่ะเป็นกังวลมากค่ะ

คิดว่าเคสแบบนี้มีอยู่ในทุกพื้นที่ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านหรือชุมชนแถวนั้นก็เป็นกังวลเหมือนกัน
อยากให้ทางตำรวจมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างชัดเจนค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยาบ้าราคาถูกมาก เนี่ยครับ
นี่คือสิ่งที่ทางญาติของผู้ตายอยากจะอ้อนวอนขอตำรวจให้เร่งปราบปราม
เรื่องปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังนะฮะ
ทีนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ
ทางพี่กั้งได้คุยกับบิหลั่นประจำมัสยิดยาบาโรสครับ
ฮัจยีหมัดฮุเซนสุวรรณครับ
อายุ เจ็ดสิบสอง ปี บอกว่าเขาเสียใจมาก เนื่องจากว่าผู้ ตายเป็น ที่เคารพ นับถือของชาว บ้านใน พื้นที่ก็ สันนิษฐานดูว่าน่าจะเกิดจากการ เสพยา
แล้วก็บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเคยมีประวัติฆ่าคนตายมาแล้วเมื่อสิบปีก่อน
แล้วครั้งนี้ก็มาก่อเหตุซ้ำก็ฆ่าคนตายอีกแล้ว
หลายวันก่อนชาวบ้านเห็นว่านายร่อหีมคนก่อเหตุเนี่ยร้องเอะอะตะโกนโวยวายเสียงดังเดินไปเดินมาในชุมชน
ก็ไม่คิดนะ ว่าเขาจะมาฆ่าคนตายอีกรอบหนึ่ง
และขอยืนยันว่าคนก่อเหตุกับผู้ตายไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนด้วยครับ ก็ออกมา ไม่มีครับไม่มีไม่มี ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีผู้ที่เสียชีวิตวันนี้ก็ท่านก็เป็นคนดี นะเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมเคยเป็นอดีตเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะเคยเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ดูแลลูกบ้านตอน
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ดูแลลูกบ้านอย่างอย่างดี นะแล้วก็ตอนนี้ พูดถึงคนในชุมชนเขาก็รู้สึกเสียใจกันเยอะ นะ
ดูที่ผู้ที่มางานศพเนี่ยเยอะมากเยอะมาก
และเมื่อช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับ
ทางครอบครัวและญาติของผู้ตายทำพิธีฝังศพ ทางศาสนาอิสลาม เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในขณะที่ทางตำรวจสภ.สิงหานครนั้นก็คุมตัวคนก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วเช่นเดียวกันครับ